เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะย่าทะเลไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารของพยูนเท่านั้น
แต่ว่าความสำคัญของหญ้าทะเลนะคะยังช่วยในการกักเก็บคาร์บอน
เพื่อลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องมีการตระหนักและก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลใต้ท้องทะเลด้วย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ท่านได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงกรณีหญ้าทะเลแล้วก็บลูคาร์บอน
บอกว่ามีส่วนช่วยในการลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ
Blue Carbon หรือว่าคาร์บอนสีน้ำเงินนะคะ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดภาวะการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ และก็ภาวะโลกร้อน
ที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงจะเคยได้ยินว่า
หญ้าทะเลเป็นอาหารของพยูนอาหารของสัตว์ใต้ทะเลต่างๆ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหญ้าทะเลนะคะ
ยังทำหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องฟอกอากาศของโลกอีกด้วยอะค่ะ
ใบหญ้าช่วยดักตะกอนเป็นเหมือนเครื่องดูดคาร์บอนอัตโนมัติ
เมื่อตะกอนตกลงไปในดินฝังลงไปใต้พื้น
ระบบรากที่ซับซ้อนของหญ้าทะเลนะคะ
จะเป็นเหมือนซิลผนึกคาร์บอนไว้ใต้ดิน
ทำให้คาร์บอนเนี่ยหลุดจากวัฏจักร
ไม่ย่อยสลายไม่เพิ่มก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยนะคะ
และที่สำคัญค่ะช่วยป้องกันในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งอีกด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะย่าทะเลถือว่าเป็นพืชชั้นสูง
ที่มีวิวัฒนาการไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ในบรรดาของพืชทั่วโลก สามจุดสอง สามแสนชนิดนะคะคุณผู้ชม
มีเพียงย่าทะเลเจ็ดสิบสองชนิดเท่านั้นแหละ

คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้ามาเล่าให้ฟังกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้กรมทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่ง
พบซากพยูนสองตัว
ลอยตายอยู่ในท้องทะเลทานอันดามันนะคะ

ซึ่งความยาวของซากพยูนนั้นก็ สองร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร

โตเต็มวัยซากยังสดสด
แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากพอสมควรนะคะ
ภายนอกเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีร่องรอยคล้ายกับถูกของมีคมบาด
บริเวณคลีบหางของพยูนนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกกระแทกอย่างรุนแรง
รอยกระดูกซี่โครงเนี่ยยังถูกทุ่มทิ่มแทงด้วยของแข็ง
ตั้งแต่ช่วงปอดแล้วก็ช่องท้องด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการสันนิษฐานว่า
อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุทางทะเลหรือว่าถูกเรือชนได้
ทำให้ซี่โครงหักแล้วก็ตายอย่างเฉียบพลันแบบนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นพยูนหรือว่าย่าทะเล
ล้วนแต่มีความสำคัญต่อวัฏจักรใต้ท้องทะเลของเรานะคะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มนุษย์ทุกคนถือว่าช่วยกันค่ะ
ให้ความสำคัญตระหนักในการรักษาหญ้าทะเล
ให้อยู่คู่กับเราในธรรมชาติ
เพื่อความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ